เกิดเหตุคนร้ายยิงหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นพ่อค้าหมูนะฮะแล้วก็รับถมที่

เป็นการยิงต่อหน้าน้องชายของผู้เสียชีวิต
ซึ่งน้องชายอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองครับ
ตำรวจภูทรเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
พร้อมกู้ภัยเข้าตรวจสอบบริเวณถนนในหมู่บ้าน
สายท่าลาดต้นมะละกอบ้านแหลมแชงนะครับอำเภอเขาชัยสน
หลังพบศพนายวรเทพสงพยม
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
เข้าที่บริเวณกลางศีรษะทะลุหน้าผาก
บริเวณแก้มด้านซ้ายหัวไหล่ซ้ายแล้วก็ด้านหลังรวมสี่นัด
ที่เกิดเหตุนั้นมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ สาม ปลอก แล้วก็หัวกระสุน หนึ่ง หัวนะครับ

ขณะที่นายวราเทพพร้อมลูกน้องขออภัยพร้อมลูกพี่ลูกน้อง
กำลังจูงวัวชนเดินกลับบ้านพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
หลังพาวัวชนไปเดินออกกำลังกาย
ระหว่างนั้นมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบก่อน
คนซ้อนจะยิงปืนใส่
จ่อปืนไปที่นายวรเทพจำนวนสี่นัด
หน้าน้องชายวัยสิบขวบนะครับจากนั้นก็หลบหนีไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตั้งประเด็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งทางหนี้สิน

ว่าผู้ตายมีหนี้สินค้างชำระ
เรื่องของค่าสุกรที่ไปรับซื้อมาจากเกษตรกรรายย่อยด้วยนะฮะ
รวมถึงความขัดแย้งเรื่องธุรกิจ
การรับถมที่โดยเฉพาะการนำรถแบ็คโฮลจากภายนอก
เข้ามาทำงานภายในพื้นที่
แล้วก็เกิดปัญหาตัดราคากับผู้รับเหมารายอื่นครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังสอบสวนหาผู้กระทำผิดต่อไปนะครับ